ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้มีรายงานว่ากลุ่มไอซิสประกาศผ่านทางวิดีโอ
ว่าไทยเป็นหนึ่งในเป้าหมายโจมตีนะครับ
รวมถึงได้มีการก่อเหตุในมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย
แต่ว่าสำหรับสถานการณ์ทางจังหวัดชายแดนใต้
ทางด้านโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันนะครับว่า
ยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มผู้ก่อการร้าย
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กับกลุ่มไอซิสนะครับ

ระบุภายหลังจากประชุมสรุปสถานการณ์ประจำวัน
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกถึงสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
สามารถดูแลสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้
และสถานการณ์ในภาพรวมเป็นไปในทางบวกมากขึ้น
เพราะว่ามีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามา
แต่ในส่วนของมาตรการดูแลความเรียบร้อย
ตามแนวชายแดนมีมาตรฐานอยู่แล้ว
และทางการข่าวยังไม่พบสิ่งผิดปกติใด
และยังไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงกลุ่มก่อการร้าย

จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ในสัปดาห์หน้าเพื่อดูแลการควบคุมพื้นที่

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ก็ได้อวยพรเนื่องในวันอีดิวฟิตรี
หรือว่าวันฮารีรายอออกบวชของชาวไทยมุสลิมว่า
ในฐานะเป็นชาวไทยพุทธและดูแลงานด้านความมั่นคง
ขอให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมในประเทศไทย
โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสุข
และขอให้เกิดสันติสุขในเร็ววัน
ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันเริ่มต้นที่ดี

ชายแดนใต้กลับมาสงบสุขเหมือนกับในอดีต